ให้มันเป็นสีชมพู
ไม่ได้บอกเพื่อนเลยว่าจะร้องพงร้องเพลงเออไอ้นี่ก็ยืนเอ๋อไปเลย
ไม่เพราะว่าข่าวนี้มันเป็นสีชมพูจริงคุณเวียสุโกลวัฒน์คุณผู้ชมค่ะ
พักนี้นะขยันอวดโมเมนต์หวานๆภาพหวานๆของเบลล่ารานีลงอินสตาแกรมส่วนตัวเหลือเกิน
ไม่เกรงใจคนโสดบ้างเลยพี่เอ้ย
แม่นายสวยแม่นายช่วงนี้ต้องเรียกเขาหน่อยเขาเป็นแม่นาย
เจ้าสวยจริงเลยจ้านะคะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งฉายาให้พี่เวียว่าคนอวดแฟน สองพันสิบแปด ให้ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มเวียเนี่ยก็น้อมรับฉายานี้แบบเขินนะคะ
พร้อมกับออกตัวว่าเป็นเพราะว่า
ถ่ายรูปหวานใจไว้เยอะหากไม่ลงก็เสียดายฟิล์มค่ะ
เจ้าตัวประกาศชัดเลยว่าไม่หวงค่ะ
พร้อมกับบอกเหตุผลที่สาวเบลล่าได้ยินแล้วต้องปลื้มสุดเลยค่ะ

คือผมเชื่อว่าผู้หญิงนะ
ลงหนึ่งรูปเนี่ยใช้เวลานานนะครับ
ด้วยความที่ เขาสวยนะครับเขาสวยนะครับ คนเขาสวยอะครับ

มันก็อยู่ในวัยที่ผมว่าดีมากครับ
คนอวดแฟนสองพันสิบแปด

แฟนเราทำได้หลายอย่างอะไรอย่างนี้

คือจริงแล้วคือผมอย่างที่บอก

คือถ้าเราไม่ลงอะมันก็เปลืองฟิล์มอะ เราก็เลยเฮ้ยคุณผมขอลงรูปคุณหน่อยนะอะไรเงี้ย โอ้โหฟังไป
เลยนะแล้วก็นี่ไงเสียงเนี่ยยังกับเทียวมวย
แต่ชอบตรงที่พี่เวียเข้าใจความเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงเราอย่างดิฉันเองเหมือนกัน
ใช้เวลานานนะอยากจะตบมือให้พี่เวีย

ต้องมีตบมีปรับมีแต่งมียืด
มีอะไรอย่างนี้เยอะแต่ว่าเบลล่าเนี่ยอาจจะลงได้เลย
กำลังกายเขาหน่อยกว่าจะได้หุ่นสวยมาแบบนี้นะคะ

ผู้หญิงก็เขาสวยก็โชว์ความสวยไปสินะคะ
อิจฉาจริงเลยคู่นี้นะคะตั้งแต่

เรียนจบปริญญาโทนะคะก็มีการเปิดตัวกันมากขึ้น

ลงรูปแต่ละครั้งต้องขออนุญาตเบลล่าด้วยนะคะ
คราวหน้าขอเป็นรูปคู่บ้างแล้วกันนะคะเฮียค่ะ